ควันฟุ้งไปหมดเลยนะฮะพุทธศาสนิกชนและก็นักท่องเที่ยวเนี่ย
กำลังเวียนรอบองค์พระธาตุกำลังไหว้ขอพรเดินขอพรกันอยู่ปรากฏ
ตกอกตกใจฮะจู่ก็เกิดไฟลุกไหม้ควันขโมงในตะเกียงสำหรับจุดเทียนบูชาพระธาตุเลยนะครับ
สาเหตุเกิดจากพุทธศาสนิกชนนำน้ำมันก๊าซมาใส่ตะเกียง
ตะเกียงที่วางไว้สามจุดตอนที่เกิดเหตุนะยังโชคดีตรงที่ว่า
พอไฟมันลุกพลึบขึ้นมาแล้วควันมันพวยพุ่งมาแล้วนะฮะ
เจ้าหน้าที่พยายามจะมาดับเพลิงนะฮะและฝนก็ตกในช่วงเช้า
เกียงอีกสองแห่งยังไม่ได้จุดไฟ
มีเพียงตะเกียงดวงเดียวที่อยู่ด้านทิศตะวันออกขององค์พระธาตุ

เมื่อเทน้ำมันการ์ดลงไปก็ทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วแบบนี้
ท่านเจ้าอาวาสท่านก็เตือนนะ
เวลาจะใช้น้ำมันใช้น้ำมันที่ทางวัดหรือทางสารที่จัดเตรียมไว้ให้
โดยเฉพาะพวกน้ำมันพืชที่เป็นขวดนะนะ

น้ำมันการ์ดเติมเข้าไปพลึบแน่นอนเลยนะครับ